นี่ไปดูความคืบหน้าต่อเนื่องจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ชุมชนคลองเตย
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแต่กลายเป็นเรื่องดราม่าการเมือง
มีคนไปโพสต์ว่าทำไมเหตุเพลิงไหม้ไม่มีทีมสอสอเขตลงพื้นที่ไปเลย
ชาวบ้านไปโพสต์แต่ว่าทีมงานของสอสอคนนั้นกลับบุกไปที่บ้านของคนโพสต์
ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายบอกว่า

เรื่องของการเกิดเพลิงไหม้ในเขตคลองเตย
ดเบือนความเป็นจริงทำให้ส่งผลถึง

ที่เป็นคนถ่ายคลิปบอกว่าเหตุการณ์ไฟไหม้มันเกิดตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบหก กรกฎาคม
มีเหตุไฟไหม้บ้านบริเวณของประชาชนในซอยภูมิเจ็ดเขตครองเตย
แล้วก็มีการดูในไลฟ์สดที่มีการเข้าไปดับเพลิงด้วยนะครับ
ระหว่างดูไลฟ์อยู่นั้นสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีทีมงานสอสอเขตครองเตยที่ได้เป็นสสเนี่ยไปช่วยดับไฟ
แล้วก็ไปโพสต์ข้อความว่าสอสออยู่ไหนเห็นแต่ทีมงานกระต่ายแดง
คือทีมกระต่ายแดงเนี่ยเป็นทีมฝั่งตรงข้ามพักของสอสอคนนั้น
โพสต์เนี่ยนำรูปภาพของเธอต่างไปโพสต์ต่อแล้วก็
นาทีได้ผู้ชายคนนี้มาถึงบ้านเลยครับแล้วก็เป็นภาพปรากฏ
ตามที่เราได้ดูในคลิปนี่แหละคือคนที่แอดไปคือคน
ไปด่าเธอที่บ้านนะทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังผู้ชาย
คนนั้นชื่อว่านายปรีชาเขาบอกว่าเขากับผู้หญิงที่ไปเนี่ย
เป็นทีมงานของสสเขตครองเตยวันที่เกิดเหตุตัวเขากับทีมงาน
ลงพื้นที่ไปช่วยดับไฟนะ โดยได้ไปถึงจุดเกิดเหตุเป็น
ทีมแรกแล้วก็ไปช่วยประสานช่วยเหลือประชาชนแต่หลังจาก
ข้อความประมาณว่าไม่เห็นสอสอลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ทำให้เขาเนี่ยโมโหมากเขาเป็นทีมงานที่ลงไปช่วยก็
เห็นข้อความนี้ก็เลยบอกว่ามันไม่เป็นความจริงก็เลยเดิน
ทางไปหาคนโพสต์ถึงบ้านไปถามว่าโพสต์ทำไมมันทำ
สังคมแตกแยกแล้วไปโพสต์ว่าสอสอเนี่ยไปแต่งงาน
ศพด้วยความโมโหนะฮะก็ไปด่าคนโพสต์ถึงบ้าน
แล้วบอกว่าเนี่ยบิดเบือนข้อมูลความจริง
เออเขาก็ยอมรับว่าเขาก็โมโหแล้วขอโทษสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะฮะ
อีกหนึ่งคนที่ไปคือผู้หญิงคนนี้ที่ไปด่าคนโพสต์ถึงบ้าน
เหมือนกันเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะอีกฝ่ายนั้นไปโพสต์
ดเบือนความเป็นจริงนะฮะยอมรับที่ทำไปเพราะว่าต้องการจะปกป้อง
เจ้านายก็คือสอสอคนนั้นเท่านั้นเองส่วนที่เธอทำไปบอกว่าไปท้าตบ
ท้าตีผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยเพราะต้องการจะปกป้องน้องในทีม
ไม่อยากให้ผู้ชายไปท้าตบผู้หญิงที่เป็นคนถ่ายเธอก็เลยท้า

ท้าตัวเองเป็นผู้หญิงผู้หญิงมันน่าจะเหมาะสมกว่า
และบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับพวกเธอด้วยนะครับ
พอเราเราดับเพลิงเสร็จปุ๊บเราก็มาแจก
ในช่วงของเราจะมีทีมแจกน้ำด้วยให้นะให้ให้หน่วยดับเพลิงด้วยอะไรด้วย
พอเสร็จปุ๊บแจกน้ำทำอะไรกันเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาบ้าน
ตอนนี้เข้าไปดูในไลน์เข้าไปดูในไลน์มีมีคำพูดที่ว่าสอสออยู่ไหน มัน
ทำไมมีแต่ทีมงานคนนี้เราไม่เอ่ยเราไปไม่พาดพิงเขาเท่านั้น
คือคุณคุณดูเราเราทำงานหรือเปล่าคุณดูไลฟ์สดของเราหรือเปล่า
มุ่งหมายของคุณครูคือคุณต้องการทำลาย
เจ้านายเราท้าค่ะท้าท้าอันนี้แม่ท้านะคะ
เพราะแม่รู้ว่าเดี๋ยวข่าวออกไปเนี่ยนะคะนี่
นะคะขอท้าคนที่พี่โพสต์ลงไปนะคะ

เขาก็ตรวจทีมงานแม่ทุกคนตรวจฉี่หมดเลยค่ะ
แล้วของเขาในเพจของเขาตรวจไหมคะใครม่วงเจอกันเลยค่ะ
ไข่ม่วงสี่สิบห้าวันบำบัดไหมคะ
คลองเตยจะได้ดีขึ้นนะคะจะได้ไม่ได้เอาคนเสพยาไหมนี่พูดแล้วขึ้น อ่าอันนี้
ท้านี่ท้าท้านะคะอย่าตัดนะหนูอ่า
คืออันนี้กำลังงงประเด็นว่าตอนนี้เราพูดถึงเรื่องประเด็นการเข้าไปทำงานในพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้
หรือประเด็นท้าตบกันหรือประเด็นยาเสพติด

ลามไปเรื่อยแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นภาพลักษณ์ไงแทนที่

ประชาชนคนหนึ่งที่เลือกสอสอเหล่านั้นจะเข้าไปทำงานในพื้นที่
แต่กลับกลายเป็นว่าพอเขาถามขึ้นมาว่าสอสอไปไหน

แล้วเวลาคนไม่เห็นแล้วมาต่อว่ามันเสียกำลังใจ
แต่ว่าคือการออกมาโต้กลับแบบนี้แล้วท้าตบกับประชาชนเนี่ย

ทำความเข้าใจกับชาวบ้านด้วยตัวเอง